มาตาลดาจบอารมณ์ไม่จบนี่
ยอดหญิงนักสู้สายแอบรักสาวสวยอย่างจันจิคุณผู้ชมค่ะ

ชีวิตจริงบอกเลยว่าทุ่มสุดตัวกว่านั้นอีก
จะเป็นยังไงนั้นไปชมกันในช่วง

โอ้โหเกิดเป็นจันจิชีวิตมันไม่ง่ายเลยเว้ยแก
แต่เป็นหนึ่งเขาไม่แม้แต่ชายตาแลด้วยซ้ำ
โอ้โหมันเจ็บอะไรเบอร์เนี้ย
ตัดภาพกลับมาที่ชีวิตจริง
คราวที่ชีจะเลือกได้บ้างอะไรบ้าง
อะเอาสิรวบตึงมาเลยทั้งคุณไตรและเป็นหนึ่ง
งานนี้จันจิจะเลือกใครไปดูเลย
อะไรนะคะ อะไรนะคะคุณพี่
วันนี้มานำแอโรบิกนะคะ ยังไงคะ สุดท้ายได้ทั้งหมดเลยเหรอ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

มาด้วยเว้ย
คนสวยเลือกได้ของเจ๊เรามาเลือดนักสู้นะคะ
แต่เอาเหอะช่วยมาริโอเข็นรถก็ทำมาแล้ว
เนี่ยแค่วิ่งรั้งท้ายผู้ชายเอง จิบจิบใช่ไหมคะ โอ้ยชีวิตแบบใด